คุณผู้ชมครับไปดูปฏิกิริยาของท่านนายกรัฐมนตรี
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับที่นำไปสู่การที่
ผู้ชุมนุมนั้นนัดรวมตัวกันในวันนี้ครับ

ในช่วงค่ำนี่แหละครับท่านเป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์
เพื่อความเป็นสริมงคลของประเทศ
เพื่อให้บ้านเมืองนั้นสงบเรียบร้อย
ที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
หรือว่าวัดโพนะครับท่านไปกับคณะรัฐมนตรี
โดยมีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุณี
กรรมการมหาเถระสมาคมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
พร้อมด้วยพระเถรานุเถระนะครับ

และยังเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธี
โดยทุกคนพร้อมใจแต่งกายด้วยชุดสีขาว
ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์อยู่รอบนอกพระอุโบสถ
โดยพิธีนี้จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคล
ให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อย
พ้นอุปสรรคและอันตรายทั้งปวง
ใช้บทเจริญพระพุทธมนตร์ที่ใช้ในพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ตั้งแต่รัชกาลที่สี่ประยุกต์มาจากพิธีพราม
กับพิธีทางพระพุทธศาสนา
เพื่อป้องกันภัยพิบัติและอุปทะวันตรายนะครับ
แต่หลังเสร็จสิ้นพิธีนะครับ
ท่านนายกบอกว่าการสวดวันนี้เนี่ยเป็นการสวดนะครับ
ถวายพระพรพระบรมวงศานุวงศ์
และในช่วงที่บ้านเมืองเผชิญกับปัญหาหลายด้าน
ภัยพิบัติโควิดสิบเก้าปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัว
จึงจัดพิธีโบราณนี้เพื่อให้ทุกอย่างนั้นดีขึ้น
ท่านยืนยันว่ารัฐบาลนะครับ
ทำเพื่อประชาชนทุกฝ่ายนะครับ
เพราะว่าไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใครทั้งนั้น
เมื่อให้สัมภาษณ์เสร็จครับประชาชนที่มาร่วมพิธี

คือประชาชนที่มาร่วมพิธียังรอต้อนรับ

แล้วก็ขอสัญญาจากนายกได้ไหม
นายกไม่ลาออกได้ไหม
ท่านนายกมีปฏิกิริยาอย่างไร
เชิญชมครับ วันนี้ก็มีความสุขได้มาสวดมนต์ทำบุญกุศลนะให้บ้านในเมืองนะ อันนี้เป็นเป็นบทสวดมนต์โบราณนะนะเท่าที่ผมทราบอะนะ
สวดมนต์โบราณเมื่อในกรณีที่บ้านเมืองอะไรล่ะประสบภัยพิบัติวันนี้เราก็มีเรื่องน้ำท่วมใช่ไหมอุทกภัยใช่ไหม
หรือโรคโรคอะไรล่ะโรคระบาดใช่ไหมก็โควิดไงล่ะ
แล้วก็สวดเพื่อถวายพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เก้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วย
นะแล้วก็ช่วงนี้เราก็มีวิกฤติการทางเศรษฐกิจด้วย

ก็ต้องการที่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นดีขึ้น
แต่ผมคิดว่าวันนี้ต้องเอาศาสนามามาด้วยนะ
เพราะว่าเป็นเป็นหลักของชาติเหมือนกัน
สำหรับรัฐบาลก็มีคำว่าประชาชน

เพราะว่านายกไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใคร
รัฐบาลมีหน้าที่ในการดูแลคนไทยทุกกลุ่มทุกฝ่าย
ก็ขอให้ทุกคนได้หันหน้ากลับมาปรองดอง
หารือร่วมกันในการแก้ปัญหานะครับ
ปัญหาทุกปัญหามันแก้ได้ถ้าต้องตั้งใจจริง
ในการที่จะแก้ปัญหารัฐบาลยืนยันว่าตั้งใจจริง
ก็ขออยู่ในกรอบที่สามารถบริการได้ตามกฎหมาย

เมื่อจบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานได้มอบผลไม้มงคล
ที่นำมาประกอบพิธีนะครับ
ก็มีกล้วยน้ำว้าทับทิมส้มมะพร้าวลูกพลับ
สับปะรด แก้วมังกรองุ่นแล้วก็ขนุน
ให้กับคณะรัฐมนตรีนำกลับไปเป็นสิริมงคลนะครับ
คุณผู้ชมที่ไม่ได้ดูติดตามข่าวตั้งแต่เมื่อวาน
นี่แหละครับที่ทาง มีผู้ถืออยู่นี่แหละครับ
ท่านนายกเอากล้วยน้ำว้ากลับบ้านไปนะครับ
เพราะว่ามีความเชื่อว่าจะเป็นเคล็ดให้ทำอะไรสำเร็จได้โดยง่ายครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ก็เป็นประเด็นกันอยู่บ่อยนะคะ
หลายคนก็พูดถึงอยู่เหมือนกันแหละคุณผู้ชมคะ